พื้นที่ของกรุงเทพมหานครเนี่ยหลายวันแล้วใช่
ถ้าท่านตื่นมาตอนเช้าเนี่ยนะอย่างผมเนี่ยไปส่งลูกชาย
เรียนที่สาธิตเกษตรโอ้โห จุดที่เป็นแบบพื้นที่สีแดงเลยที่เขาบอกเอาไว้
ก็ย่านเกษตรเนี่ย คำเตือนมีมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว เรื่องของฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานแบบนี้
คือฝุ่นมันเล็กมากจริงเล็กกว่าเส้นผมยี่สิบเท่าอะ
ถูกต้องนะคือเล็กซะจนขนจมูกของเราเนี่ยไม่สามารถกรองมันได้
มันสามารถเข้าไปถึงด้านในของเราเข้าสู่กระแสเลือดเข้าสู่ปอดเข้าสู่ระบบหายใจ
ค่ะเพราะว่าเหมือนกับโมเลกุลคือเล็กกว่าเม็ดเลือดแดงมันก็จะเข้าร่างกายเราได้ค่อนข้างง่าย
ก็ส่งผลต่อสุขภาพหลายคนก็สงสัยไงว่าเอ๊ะแล้วพวกฝุ่นอย่างนี้มันมาจากไหน
คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็มาบอกแล้วว่ามันมาจากหลายสาเหตุ
เรื่องของควันจากท่อไอเสีย โดยเฉพาะเครื่องยนต์ที่ใช้ดีเซล อ่าอันนี้ แน่นอน ครับ
เรื่องของการก่อสร้างโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่รถไฟฟ้าเอ่ยอะไรเอ่ยอันนี้ก็ส่งผล

ใช่ค่ะหรือว่าการเผาไหม้เผาขยะอะไรที่มันก่อให้เกิดควัน
พอมันมารวมกันเนี่ยทำให้เกิดปัญหา
ไปบวกกับปัจจัยด้านอากาศ ช่วงนี้บ้านเราก็คือช่วงหน้าหนาวอากาศแล้ง ใช่ค่ะ
และในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยโอ้โหเมฆก็คือต่ำเหลือเกินนะครับ
ไม่มีฝนมาอากาศไม่เปิดเอาง่ายฝุ่นมันก็ไม่ลอยไปไหน
ใช่อากาศไม่เป็นใจคือถ้ามีฝนตกลงมาช่วยก็จะคลี่คลายได้
คือเรื่องของฝนเนี่ยนะก็มีคำถามว่าทำไมไม่ทำฝนเทียม
ค่ะเราทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าติดปัญหาเรื่องของการจราจรทางอากาศครับ
สนามบินเอ่ยอะไรเอ่ยสุวรรณภูมิดอนเมืองใช่
แล้วก็เรื่องของค่าความชื้นในพื้นที่ของกรุงเทพทำไม่ได้
คือทางหน่วยงานที่เขาทำเรื่องของฝนหลวงเนี่ยบอกว่ากฎการบินเนี่ยเขาห้ามเอาไว้ชัดเลยนะฮะ
กฎการบินคือเครื่องบินทุกประเภทอะนะเครื่องบินทำฝนหลวงอย่างนี้นะครับ
ใหม่คิดเป็นกิโลเมตรก็ประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตร
กรุงเทพมีทั้งสนามบินดอนเมืองมีทั้งสนามบินสุวรรณภูมิ

ซึ่งก่อนหน้านี้กองทัพอากาศก็บอกแล้วว่าคือมีความพร้อมนะ
ที่จะนำเครื่องบินขึ้นบินแล้วก็ออกปฏิบัติการทำฝนหลวง

แต่ว่าศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงเขาก็เขาก็วางแผนเอาไว้แล้ว
เดี๋ยวจะไปขึ้นบินที่สัตหีบแล้วเครื่องบินทำฝนหลวง

จะมา ทำฝนหลวงที่แถวฉะเชิงเศร้า
ที่ต้องบอกว่าถ้าอากาศเป็นใจก็เพราะว่าต้องดูลมด้วยว่า
ถ้าทำฝนหลวงไปแล้วตรงฉะเชิงเซาเนี่ย
ลมจะพัดเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพไหม
เพราะมันต้องไปเกี่ยวกับปัจจัยที่สามนะ
เนื่องจากนอกจากปัจจัยเรื่องของกฎการบิน มาเรื่องของลม
ปัจจัยที่สามคือถ้าลมทิศทางไม่เป็นใจ
แล้วไม่ไปตกในพื้นที่กรุงเทพที่มีฝุ่นควันมลพิษเยอะเนี่ย
แล้วไปตกตรงอื่นเนี่ย พื้นที่โดยรอบที่เขามีการทำการเกษตร
แล้วช่วงนี้เขาไม่ได้ต้องการฝนค่ะฝนลงมาเนี่ยอันนี้เขายุ่ง
ใช่แล้วต้องดูที่ความชื้นของแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะ
ต้องร้อยละหกสิบถึงจะสามารถทำฝนหลวงได้

มีมีผู้ที่เกี่ยวข้องมีนักวิชาการ หลายท่านก็บอกว่าคือฉีดไปเนี่ยมันไม่ถึงหรอก

คือมันต้องโอ้โหคุณเขียนมาสอนมันลอยอยู่ไหนอะ

ก็ฉีดได้มันก็ช่วยให้เราคงจะรู้สึกได้บ้างอะมั้ง
เดี๋ยวฟังท่านผู้ว่ากรทมแล้วกันท่านก็ชี้แจงเอาไว้
แต่เอาเป็นว่าวันนี้นะครับตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วครับท่านผู้ชมครับ
กรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
รายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน
บอกว่าคุณภาพอากาศในวันนี้นะฮะตั้งแต่เก้าโมงเช้า
วันนี้จันทร์ที่สิบสี่มกราคมเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ
และวันพรุ่งนี้ก็จะอยู่ในระดับนี้อีก
แล้วทุกคนเนี่ยไม่ต้องไป พิสูจน์จากไหนอะไรยังไง
สัมผัสได้ด้วยตัวเองเห็นได้ด้วยตา แสบได้ด้วยจมูกของตัวเอง
รู้สึกได้ด้วยตัวเองเลยอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เลยต้องแก้ปัญหากัน
กรทมเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาดำเนินการเลย
ระดมแก้ปัญหาฉีดน้ำล้างถนนอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องของการฉีดน้ำเนี่ยบอกว่าจะมีการฉีดน้ำบริเวณสถานีวัดอากาศ
เพื่อบรรเทาฝุ่นละออง คนก็เลยตั้งคำถามว่าอ้าวมันมักง่ายไปไหม ครับ
ฉีดตรงนั้นมันจะได้วัดค่าแล้วมันเออจางลงอะไรแบบนี้
ที่ต้องไปฉีดบริเวณสถานีวัดอากาศเพราะว่าสถานีตรวจคุณภาพอากาศเนี่ย
ก็จะไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่มีปัญหาฝุ่นละอองรุนแรงอยู่แล้ว
ครับ เช่นถนนมิตรไมตรีเขตดินแดงริมถนนพหลโยธินเขตจตุจักร
ก็เลยต้องตั้งรถฉีดน้ำดำเนินการตรงนั้นก่อน
ไม่ได้เป็นการสร้างภาพแต่อยากจะให้ทุกพื้นที่บรรเทาฝุ่น
แล้วก็จะขยายฉีดไปในพื้นที่อื่นที่มีปัญหาความรุนแรงลดหลั่นกันไปตามลำดับ
วันนี้ทางพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากทมก็ประชุมเร่งด่วนกับกรมควบคุมมลพิษ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็พื้นที่เขตต่างด้วยนะครับ
เพื่อแก้ปัญหาปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินค่ามาตรฐานในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยจากการวัดเนี่ยค่าของฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนเนี่ย
มาตรฐานต้องไม่เกินห้าสิบไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรนะครับ
แต่ว่าในพื้นที่สามสิบสามเขตจากห้าสิบเขตของกรทมเกินหมดเลย
นะฮะเกินหมดเลยนะครับเกินห้าสิบไปหมดเลยนะครับ
ฉีดน้ำพ่นละอองน้ำเพื่อที่จะช่วยลดเรื่องพวกนี้ให้กับพื้นที่นะครับแล้ว
เดี๋ยวก็จะเอาหน้ากากอนามัยไปแจกให้กับประชาชนในหลายจุดด้วย
อันนี้ก็เป็นภาพที่กรทมเข้าไปดำเนินการแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาบอกการฉีดน้ำก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ
ไปจนถึงสิบหกมกราคมจะเน้นช่วงเย็นช่วงกลางคืนนะคะ
ก็จะไปตามถนนสายหลักในกรุงเทพ
พื้นที่ที่มีการจราจรหนาแน่นนะคะ
ไปถึงถนนสายธุรกิจศรีลมสาธรณ์วิทยุประตูน้ำ
ทำความสะอาดไปด้วยลดการกระจายตัวของฝุ่นละอองไปด้วย
ส่วนเรื่องของหน้ากากอนามัยนะครับก็อย่างที่เราทราบนะฮะ
ถึงจะสามารถป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอนได้
ซึ่งตอนนี้ก็โอ้โหหายากเหลือเกิน คือขาดตลาดมากนะฮะ ใช่หายากค่ะ
ที่ก็ขายกันแพงเลยนะครับจะเป็นแบบธรรมดาที่เราใช้ทั่วไป
อันนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะ ป้องกันไม่ได้นะครับ
ทางกรทมบอกว่าตอนนี้ก็ได้ระดมมาแล้วนะครับ
เพื่อจะแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่กรุงเทพ
ก็ระดมมาจากหลายพื้นที่นะครับ
จะนำไปแจกนะอย่างงานอุ่นไอรักเนี่ยนำไปแจก สองพัน ชิ้น
สวนลุมพินี หนึ่งพัน ชิ้น บางคอแหลม หนึ่งพัน ชิ้น ธนบุรี หนึ่งพัน ชิ้น
จตุจักร หนึ่งพัน ชิ้น บางกะปิ หนึ่งพัน ชิ้น บางขุนเทียน หนึ่งพัน ชิ้น
ราชประสงค์หนึ่งพันชิ้น พื้นที่อื่นจะไปแจกตรงไหนอะไรยังไง
ท่านลองถามทางสำนักงานเขตของท่านดูก็ได้นะ
งานอุ่นไอรักนี่เขาไปแจกแล้วเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ใช่ค่ะก็ดังนั้นใครที่ต้องออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ
ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันเอาไว้ก่อน
แล้วก็เบื้องต้นตอนนี้เนี่ยบางโรงเรียนเขาก็ประกาศแล้วนะคะว่า
เรื่องของการเคารพทงชาติ ก็ไปเคารพทงชาติในอาคาร
ไม่ออกมาพื้นที่ด้านนอกจะได้ไม่ต้องไปสูดดมมลพิษนะคะ
แล้วก็กิจกรรมกลางแจ้งเขาก็งดยกตัวอย่างนะคะโรงเรียนผัดไทยอุดมศึกษา
ออกประกาศให้นักเรียนเข้าแถวเคารพทงชาติตอนเช้าที่หน้าห้องเรียนแทน
งดใช้สนามงดทำกิจกรรมกลางแจ้งทุกช่วงเวลา
จะใช้หอประชุมแทนแล้วก็จะมีการพ่นน้ำ
บริเวณสนามฟุตบอลทุกวันล้างถนนหน้าโรงเรียน
ไทยอุดมศึกษาก็อยู่ริมถนนใหญ่วิภาวดีรังสิตใช่ไหม
งานนี้ก็หนักอยู่เพราะว่ามีการสร้างรถไฟฟ้า
แล้วก็ใกล้กันก็ถนนพะหนโยธินก็
เขาก็สร้างอีกสายหนึ่งพื้นที่เกษตรศาสตร์นี่ก็โดนขนาบ
สายนะฮะก็ท่านก็ระวัดระวังตัวเองแล้วกันนะครับ
ในช่วงนี้พรุ่งนี้ก็รอกันอีกทีนึงว่าอากาศจะดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับ
สิ่งต่างที่เราพยายามช่วยเหลือกันจะเป็นผลมากขนาดไหน
แต่ก็ต้องดูระยะยาวด้วยใช่ไหมต้องแก้ปัญหาระยะยาวด้วย
ถ้าเรายังมีรถเยอะแบบนี้ใช่ไหมยังมีการก่อสร้าง
โดยไม่คำนึงถึงเรื่องของฝุ่นละอองแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อย
แล้วก็ช่วงนี้ทีมพยากรอากาศของเราก็บอกว่าฝนไม่ตกนะคะ
ฟ้าฝนก็ไม่เป็นใจเท่าไหร่แล้วก็คาดการณ์ว่าประเทศไทย
จะเป็นหนึ่งในสิบประเทศที่มีอากาศแย่ที่สุดในโลก
เดี๋ยวมาติดตามกันเพิ่มเติมช่วงท้ายของรายการรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
ท่านที่ออกกำลังกายก็งดก่อนนะฮะวันสองวันนี้นะเอาให้ดีก่อน
เข้าไปในฟิตเนสไงที่ร่ม นะคะ อ่าอย่างนั้นได้ คือ
คือออกกำลังกายมันยิ่งกว่าเราเดินปกติไปทำงาน
เดินตามถนนหนทาง มันยิ่งแบบหายใจเข้าออกเวลาเราเหนื่อย
โอ้โหฝุ่นพวกนี้มันน่ากลัว นะคะต้องระวัง